ซึ่งภายในงานวันนี้นะคะ นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์
ก็จะมีการรำสังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคม
เป็นการรำอำลาเพื่อส่งหลวงพ่อคูณขึ้นสู่สวรรค์ด้วย
ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะเป็นบรรยากาศการซ้อมครั้งสุดท้าย
เป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงของนักศึกษาทั้ง เก้าสิบเก้า คนนะคะ
นักศึกษาคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกชั้นปี
จำนวน เก้าสิบเก้า คนค่ะ ก็ออกมาร่วมซ้อมรำ
สังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคมที่ชาปนสถานชั่วคราว
หนองแวงพระอารามหลวง โดยอันนี้ถือเป็นการซ้อมใหญ่เสมือนจริงนะคะ
โดยการรำสังสการบุรพาจารย์พระเทพวิทยาคมมีความยาวทั้งหมด สิบ นาทีค่ะ
แบ่งออกเป็นสามช่วงด้วยกันคือรำเปิดเรื่อง
รำรำลึกบุรพาจารย์และรำลาหลวงพ่อคูณ
คู่กับการรำรำลึกบุญคุณในการมอบสรีระสังขาร
ให้มหาวิทยาลัยขอนแก่นสำหรับการเป็นครูใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์
โดยนางรำทั้ง เก้าสิบเก้า คนจะเข้ามาจากด้านหลังของนกหัสดีลิงเทินบุษบก
และจะมาตั้งแถวเพื่อรำถวายครูใหญ่หลวงพ่อคูณ
ที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างทั้งสองข้างของตัวนก
แต่จะไม่มีการรำที่ด้านหลังตัวนกนะคะ
และท่ารำที่คุณผู้ชมเห็นซ้อมอยู่เนี่ยนะคะเป็นท่ารำที่คิดค้นขึ้นใหม่
ถอดแบบมาจากท่ารำจากฮีตสิบสองคลองสิบสี่
และงานบุญประเพณีท้องถิ่นในพื้นที่ภาคอีสาน
การเตรียมงานเนี่ยนานกว่าถึงหกเดือนเลยนะคะ
ซึ่งในวันนี้นางรำทั้ง เก้าสิบเก้า คนจะแต่งกายด้วยชุดขาวทั้งชุด
โจงกระเบนสีขาวสวมเสื้อทรงกระบอกสีขาว
พาดด้วยสบายสีขาวทับอีกหนึ่งชั้นค่ะ